เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ภัยวงนั่นเองนะคะ
เหล่าลูกหลานก็รวมตัวกันมาที่บ้านอบอุ่นกันเลยค่ะ
ซึ่งหนุ่มสงกรานนะคะเขาได้โพสต์ภาพภาพนี้ค่ะแหม

พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะแล้วก็เขียนอวยพรให้คุณพ่อเขา
บอกว่าสุขสรรค์วันเกิดป่านะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง
ส่งหลานเข้าออกฟอร์ตแคมบริดกันหมดทุกคนครับ
ที่ดังระดับโลกนะคุณผู้ชมนะ

ซึ่งในภาพนี้ค่ะนอกจากจะมีเหล่าพี่น้องในตระกูลเตชะนรงค์อยู่กันแบบพร้อมหน้าแล้ว
หลายคนโฟกัสไปที่สาวแมทพิรณีหวานใจของหนุ่มสงกราน

น้องมิ้นท์ชาลิดาหวานใจของหนุ่มภูผา
มาร่วมเฟรมแบบเป็นภาพครอบครัวกันเลยนะคะ
หลายคนก็แอบแซวอีกบอกว่าเอ๊ะสองนางเอกสาวมาทำหน้าที่ว่าที่สะพ้ายกันอย่างพร้อมเพลียงใช่หรือเปล่า
ถือว่าเป็นภาพที่เป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นที่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะเลยนะคะ
ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็พร้อมใจกันเข้ามาแซวแล้วค่ะ
บอกว่านี่เป็นการเปิดตัวว่าที่สะพ้ายกันแบบว่าแพ็คคู่ นะคะ

ขอโวยพรให้คุณปู่มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ใช่นะคะเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ชื่นมื้น